สถานการณ์โควิดสิบเก้าถึงมันจะดีขึ้น
แต่มันก็ส่งผลเรื่องของการทำงาน
โดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งโอ้โหงานโชว์ตัว
งานหดเงินหายไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่คุณบัวผันทางโส ผู้นำทีม
เขาบอกว่าแม้ช่วงโควิดจะไม่มีงานเนี่ย
แต่ก็ไม่ทิ้งลูกน้องในวงสักคน
ดังช่วงโควิดสิบเก้าเพราะเห็นเงียบ
ก็ฟาดงานพรีเซนเตอร์แบบเพียบเลยเหมือนกันค่ะ

ที่ว่า ก่อนที่จะทุกอย่างจะสายเกินไป
เราต้อง หนักแน่นในตัวเอง
แล้วก็ยืนด้วยตัวเองให้ได้ก่อน

ยังเหมือนเดิมวงเรายังเหมือนเดิมนะฮะก็

แล้วก็ตอนนี้ทั้งงานเพลงก็ไม่ได้ไปร้องเพลง
แล้วก็งานละครก็ยังไม่สามารถถ่ายต่อได้อย่างนี้ค่ะ
แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็สู้ค่ะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะมีเพลงใหม่แล้วทำแล้วค่ะเดี๋ยวยัง
เดี๋ยวรอดูกันนะคะ อ่าเดี๋ยวหมดโควิดได้ติดตามกันอย่างแน่นอน นอกจากเจนนุ่นโบจะมีอะไรให้เราได้มา cover กันอีกต้องรอดูนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ